โดยใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่บางคนไม่ได้ซื้อรถราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
แล้วมาคานเป็นเต่าอยู่นะไม่ใช่
นี่คือยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ครับ
จากเครื่องยนต์สันดาปที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลมาเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า
ถือว่าเป็นรถยนต์จากแบรนด์ญี่ปุ่นเจ้าแรกครับที่เข้ามาทำตลาดด้วยราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
แต่เมื่อลองเอาไปวิ่งจริงเนี่ยลองทดสอบดูแล้วก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร
ที่ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
แต่บางคนไม่ได้ซื้อรถราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
แล้วมาคานเป็นเต่าอยู่นะไม่ใช่
เป็นโหมดที่ตอบสนองได้ดีที่สุดแล้ว

มีเรี่ยวแรงประมาณ สามร้อยห้า แรงม้า
ซึ่ง ก็เยอะพอสมควรนะครับ
ความเร็วของรถไม่ได้พุ่งทะยานแบบปู๊ดเหมือนกับเครื่องยนต์สันดาปนะครับ
จะค่อยๆไต่ความเร็วขึ้นไป

ขายในราคาล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
ขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง สี่ สูบ
ทำแรงม้าออกมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที
แรงบิดสูงสุดของเครื่องยนต์ไม่มากครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร
ไม่มีระบบยกไฟสูงหรือลดไฟแบบอัตโนมัติ
แต่มีระบบเปิดและปิดอัตโนมัติให้
ไฟตัดหมอกสองข้างใช้ไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับ
นอกจากกันชนหน้าที่จะมีรายละเอียดของช่องรับอากาศต่างๆแล้ว
ใช้สำหรับระบบความปลอดภัยต่างๆ
แล้วสิ่งที่ชอบก็คือแหลกหลังคาครับสำหรับยึดของ
แต่ต้องใช้วิธีใช้นิ้วกดปุ่มดำด้วย รถถึงจะปลดล็อกให้
แยกออกจากกันเป็นสองฝั่ง ฝั่งด้านคนขับคือฝั่งด้านขวา
เป็นจุดชาร์จไฟนะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ สี่ ชั่วโมง
ใช้เวลาชาร์จประมาณ ยี่สิบห้า นาที
มาถึงด้านหลังนะครับ ฝาท้ายทำงานด้วยระบบไฟฟ้าครับ
เปิดช้าไปหน่อยนะครับไม่เหมือนกับ รถยุโรปทั่วไปที่ทำงานเร็วกว่านี้
แต่ก็มีความปลอดภัยใช้ได้เพราะมีเซ็นเซอร์ด้วยป้องกันการหนีบ
ฝาท้ายเปิดออกมีพื้นที่เก็บของเหลือเฟือครับ
ก็ยังมีการให้กระแสไฟฟ้าสามารถที่จะเอาออกมาใช้งาน
ใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีขนาดไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์

นี่เป็นรถที่ออกขายในปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ซึ่งดูดูไปแล้ว
ก็ยังมีรูปทรงที่ยังอยู่ในยุคนั้นอยู่
การออกแบบภายในเนี่ยออกมาในสไตล์ผู้ใหญ่นะครับ
ไม่ใช่รถวัยรุ่นเพราะว่าเป็นรถครอบครัว
แล้วก็ปุ่มรับหรือวางสายโทรศัพท์
เป็นระบบที่คล้ายกับการทำงานของระบบปรับตั้งความเร็วอัตโนมัติในรถยนต์ยุโรปนะครับ
ในฟังก์ชันของจอก็จะมีการปรับตั้งค่าต่างๆ
มีกล้องมองรอบคันแล้วมีเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องสำหรับใช้เวลาถอยนะฮะ
แล้วก็มีภาพจำลองแล้วก็จะมีการแสดงผลอย่างหลากหลายนะครับ
มาดูที่ด้านล่างครับตำแหน่งแรกครับ
ปุ่มนี้ก็คือฝาท้ายไฟฟ้าจะให้มันปิดเปิดอย่างรวดเร็วหรือว่าช้าๆปรับตั้งได้
ช่องนี้หน้าตาแปลกๆ ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าดีไซน์ดีครับ

ปุ่มนี้ครับเป็นปุ่มปล่อยไฟถ้าเรากดแล้วมีไฟเขียวขึ้น
หมายความว่าเราได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าไปที่ปลั๊กด้านหลัง
ใช้สำหรับการขับแบบว่าไม่รีบเร่งต้องการความประหยัดทั้งประหยัดไฟด้วย
เป็นเกียร์ลักษณะเกียร์ไฟฟ้าครับ
เข้าเกียร์ประหลาดหน่อยนะครับ คือเราดันมาทางขวาแล้วก็ กดลงมาข้างล่าง
ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเปิดหมดทุกอย่างกินทั้งน้ำมันและก็กินทั้งไฟ
แต่ขับเร็วได้อย่างสมบูรณ์แบบอันนี้ชอบครับ
จุดที่ชอบอีกจุดหนึ่งนะครับ แหมชอบหลายจุดเหลือเกินรถคันนี้
ก็มันมีมีจุดดีเยอะครับ นอกจากจะหน้าตาดูโบราณโบราณดีแล้วก็ยังมีเบาะผู้โดยสารตอนหน้าก็ยังให้เบาะไฟฟ้ามาด้วยเช่นกัน
ส่วนเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เบาะหลังที่ออกแบบมา สาม ที่นั่ง ถ้านั่ง
เต็มสามคนไม่สบายครับ เบียดครับ เหมาะสำหรับ สอง ที่นั่งเท่านั้น แล้วก็ดึงที่เท้าแขนตรงกลางออกมา
เบาะหลังที่ปรับเอนได้มีไม่มากครับ ส่วนใหญ่ก็จะนั่งกันหลังตรงเด่เลยนั่งไปนานๆก็จะเมื่อยหลังครับ
อุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเข้ามาแล้วก็ในรถอื่นไม่มีนะครับ
สิ่งมีชีวิตต่างๆในรถยนต์เมื่อเราได้ทำการล็อกรถไปแล้ว
ระบบนี้ก็จะเริ่มต้นการทำงาน ถ้ามีการเคลื่อนไหวในรถ
มันจะส่งสัญญาณเสียงเตือนดังมาก เหมือนสัญญาณกันขโมย
หรือรีบครับลืมเด็กในรถนี่ผมไม่เห็นด้วยเลยไม่ควรลืมอย่างยิ่ง
อาจจะลืมสุนัขไว้ในรถเจ้ากล้องสองตัวนี้ก็จะทำหน้าที่
ในการตรวจสอบมันก็จะส่งสัญญาณเตือนให้เจ้าของได้รับรู้ว่า
มีอะไรอยู่ในรถ ซึ่งป้องกันการโจรกรรมรถได้ดีเลยนะครับ
ในจุดนี้ครับ ส่วนสมรรถนะและการขับขี่จะเป็นอย่างไร

เริ่มจากเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า ทั้งสองระบบ
ผมให้เจ็ดคะแนนครับ เจ็ดคะแนนที่ได้มานั้น
เป็นความสามารถของระบบขับเคลื่อนของรถยนต์คันนี้
ก็คือใช้ทั้งเครื่องยนต์ใช้ทั้งมอเตอร์หน้าหลังผ่านระบบ
เอาไป เจ็ด คะแนนครับสำหรับเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า
มันไม่ใช่ทั้งเกียร์แบบฟันเฟือง torque converter
แต่มันคือเกียร์ที่ต่อมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า
มาที่ชุดบังคับเลี้ยวครับพวงมาลัย
แต่ความคมนั้นยังเป็นรองรถยุโรปอยู่นิดๆนะครับ
พวงมาลัยผมให้ เจ็ด คะแนนครับ
มาถึงระบบรองรับหรือช่วงล่างครับ
อย่าคิดว่าเป็นรถญี่ปุ่นแล้วจะมีช่วงล่างแบบธรรมดาสามัญทั่วไป
เพราะว่าส่งขายทั้งในยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
ช่วงล่างเอาไปแปดคะแนนครับ

ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท

พอลองขับดูแล้ว ไม่แพงครับ

จุดชาร์จรถยนต์พวกนี้เนี่ย
เริ่ม มีติดตั้งกันขึ้นมาบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่มากพอ
การกระจายตัวของจุดชาร์จก็ยังกระจุกตัวอยู่ในเขตเมืองใหญ่เท่านั้นนะครับ
ป่าเขาลำเนาไพรนี่ก็หาจุดชาร์จได้ยากครับ
ยังไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควร
ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับผม

หรือไม่ก็มากกว่านั้นในการที่จะขยายจุดชาร์จให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
มีทั้งเครื่องยนต์ มีทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกัน
ที่ความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ประมาณ สิบสองจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร
ระบบชาร์จจะทำงานได้รวดเร็วมากกว่าการวิ่งไปชาร์จไป

อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ
การทดสอบรถยนต์เข้ามาเป็น member กับเราสิครับในขับรถ